คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นล่าสุดที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะครับ
เพราะว่ามีผู้ไปพบศพเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ถูกฆ่าเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมนะครับ
เกิดขึ้นในท้องที่ของสพเมืองพัทยานะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสองคูหานะฮะ
ที่ชั้นล่างเนี่ยพบว่าห้องด้านขวามีคราบเลือดเป็นกองอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีเลือดหยดเป็นทางขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ
บนชั้นสองพบศพของนายประยูนปิติพงพลอายุหกสิบสองปี
ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าลุงจ๋านะ ซึ่งลุงจ๋าเป็นเจ้าของร้านเสียชีวิตในสภาพนอนอยู่บนฟูก
ในสภาพสวมกางเกงตัวเดียวถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดที่บริเวณลำคอด้วย
มีบาดแผลถูกแทงที่กลางอกแล้วก็ต้นขาขวาในที่เกิดเหตุมีมีดที่มีคราบเลือดติดอยู่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนในร้านที่ชั้นล่างมีรถจักรยานยนต์จอดล้มอยู่คันหนึ่งลักษณะคล้ายกับมีการต่อสู้กันนะฮะที่เกิดเหตุเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อว่าร้านจ๋าเฟอร์นิเจอร์อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองถนนเทพประสิทธิ์ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
คนงานของร้านนะครับชื่อว่านายดำรงศักดิ์ฉลาดลบหรือว่าในสิงห์อายุสี่สิบปีบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีลูกน้องของลุงจ๋าอยู่สองคนก็คือ
นายดำรงศักดิ์กับอีกคนนึงชื่อว่าในขุนหรือว่าในคม แต่ว่าตัวนายดำรงศักดิ์ไม่ได้นอนที่ร้าน มีแค่ในขุนที่นอนที่ร้าน
วันนี้หลังจากที่ร้านปิดก็มีเพื่อนข้างร้านโทรศัพท์ไปบอกกับตัวเองว่า เห็นคราบเลือดอยู่ที่
ร้านแล้วมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ก็เลยมาดูแต่ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวก็เลยเรียกเพื่อน
ข้างร้านให้เข้าไปดูด้วยกัน พอเข้าไปก็พบว่าอ้าวเจ้าของร้านลุงจ๋าถูกฆ่าตาย
ได้ควบคุมตัวในขุนลูกจ้างของร้านอีกคนนึงไปสอบสวนแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดออกมานะแล้วก็ให้นายดำรงศักดิ์ไปสอบปากคำด้วยนะครับค่ะ
จากการสอบถามจากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ตายชอบดุด่าว่ากล่าวลูกน้องที่ร้านเป็นประจำ
โดยเฉพาะในขุนหรือว่าในคมเนี่ยถูกดุด่าประจำ แล้วนอกจากนี้เงินที่ขายได้จากการทำเฟอร์นิเจอร์ผู้ตายก็ไม่ชอบเอาไปฝากแบงค์จะเก็บไว้ในตู้เซฟที่ร้านนะครับ อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสงสัยไปที่ลูกน้องของผู้ตายนะกำลังสอบสวนขยายผลอยู่เพื่อที่จะจับกลุ่มคนร้ายค่ะ
แต่ก็ถือว่าโหดเยี่ยมมาก ใช่ค่ะก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปในการก่อเหตุนะคะ ครับ